คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
ตำรวจลงพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
ก็หลังจากที่มีข่าวลุยตรวจค้นกันใหญ่เลย
เรื่องของเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์
ลดความอ้วนต่างที่เป็นชื่อดังทั้งนั้น
แล้วมีปัญหาไม่ผ่านออยใช้ออยปลอมอะไรพวกนี้

เพราะมีคนไปแจ้งไงคะว่าตลาดใหม่ดอนเมือง
มีผลิตภัณฑ์คล้ายแบบนี้ที่มันผิดกฎหมาย

เยอะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำทีมไปตรวจ
เยอะไม่เยอะก็ไปมาสี่วันตรวจไม่หมดนะคุณเขียนมาสอน

วันนี้วันที่ห้าวันที่

แล้วก็เจ้าหน้าที่ของออยเนี่ยแปดร้อยห้าสิบคนนะฮะ

ในพื้นที่ที่ยังตรวจไม่หมดนะครับ

ไปเจอเจ้าของนะที่ยังที่ยังอยู่ในร้านที่เขาเปิดนะ
เขาก็มาชี้ว่าอันไหนของเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง

หรือที่มีก็ไม่ถูกต้อง
อย่างเช่นใครเคยใช้นะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรี
แผ่นมาร์คหน้า Herbal Moisture Red Wine Facial Mask
ไม่รู้ผมอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่า อ๋ออันนี้ใช่ไหม
คือเลขจดแจ้งที่แสดงในฉลากตรวจสอบแล้วไม่มีนะครับ
นั่นแสดงว่าเอาเลขจดแจ้งปลอมมาใส่ในฉลากนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีฉลากติดเลย
รวมถึงหลายร้านก็จะพบสินค้าลักษณะแบบนี้

นทางไปด้วยวันนี้ก็มาตรวจสอบสินค้าผิดกฎหมาย
บอกว่ามีร้านหนึ่งที่พบผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้ายี่ห้อดังจากต่างประเทศ

มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายอยู่ที่นี่นี่แหละ
เกจนี่เหมือนของต่างประเทศทุกอย่างเลย

เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยแนะนำแบบนี้ครับ
เราสังเกตได้ว่าสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ

ถ้าถูกกฎหมายเป็นฉลากต่างประเทศ
แต่จะมีฉลากภาษาไทยกำกับคู่อยู่ด้วย

ก็เลยไม่มีภาษาไทยเลยก็มีแต่ภาษาต่างประเทศไง
ถ้าเข้ามาอย่างถูกต้องตรวจสอบออยแบบ

เขาต้องมีฉลากภาษาไทยประกบคู่
เราก็ตัวเล็กหน่อยเราก็ต้องเอาโทรศัพท์มือถือ

แต่ถ้าแบบสลากต่างประเทศเพียวเลยไม่มีภาษาไทยเลย
นั่นแสดงว่านำเข้าผิดกฎหมาย
แต่ไอ้ที่อยู่ข้างในจะผิดหรือถูกนี่อีกเรื่องนะ

ค้นพบวันนี้ไม่มีฉลากภาษาไทย

ส่วนตัวผลิตภัณฑ์เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
ข้างในอีกทีหนึ่งว่าผิดหรือไม่ผิดยังไง
ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นเครื่องสำอางไว้ทาหน้า

ทำให้สวยขึ้นขาวขึ้นผิวเนียนขึ้น
นะฮะ นี่เป็นตัวอย่าง

ว่าโฆษณาลักษณะที่โฆษณาเกินจริง
หลอกลวงใช้แล้วเห็นผลทันตา
นะฮะ ก็จะหลอกเพิ่มเติมด้วยการ
เอาแบรนด์ต่างประเทศมาใส่ในสินค้า
ตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยนะชั้นนี้

เป็น โลชั่นทาหน้านะครับ

เป็นพันธุ์จากคลินิกของอเมริกาครับ

แล้วก็อันนี้เหมือนกันครับบอกว่าเป็น คล้ายๆโลชั่นทาหน้า
นะครับ จะทำให้ผิวหน้านั้นกระชับและดูอ่อนประวัยนะครับ
ทำทำในนี้เหมือนกัน ครับ ก็หลอกลวง สั่งคอลลาเจนมาจากประเทศเกาหลี
สุดท้ายก็ผลิตเองที่นี่นะครับ

ท่านพูดมา
ออภัยค่ะท่านรองพบตร

ว่าเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะต้องอธิบายสรรพคุณอย่างนู้นอย่างนี้

ท่านยกตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยข้างในมันปลอมทั้งนั้นอะ ใช่
ข้างนอกเนี่ยเรียนแบบแบบของยี่ห้อดังเขา
แต่มันไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมาย

คือเจอสถานที่ที่เขาผลิตนะคะ

ในห้องก็มีอุปกรณ์อะไรครบเลย
มีครีมอยู่ในถุงพลาสติก
แล้วก็ติดป้ายเอาไว้ว่าสินค้ารอบรรจุเนี่ยค่ะ
คือลักษณะของการผลิตเนี่ยมันก็ถูกต้อง
มาตรฐานที่ขอจดแจ้งกับทางออยนั่นแหละ
แต่สิ่งที่ผิดก็คือไม่ได้ขออนุญาตตั้งโรงงาน
แล้วก็มีฉลากที่เป็นเครื่องสำอาง
ไม่มีรายการจดแจ้งบางส่วนด้วย

ก็เลยยึดทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ไม่ถูกต้องเอาไปนะคะ
ท่านรองพบตรบอกว่าพอตรวจค้นตลาดแห่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

เพราะว่ายังมีหลายประเด็นที่ต้องดำเนินการต่อ

มันมีเรื่องของการดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต

รวมถึงจะตรวจสัญญาระหว่างผู้เช่ากับกรมธนารักษ์ด้วย
รายละเอียดของสัญญาเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง

เป็นเหตุให้ยกเลิกสัญญาได้เลยไหม

นะคะเพราะว่ามีหลายข้อหาที่ต้องมีการดำเนินการต่อ

แล้วก็มีการบุกรุกสร้างอาคารพาณิชย์หลายคูหา
ในคลองเปรมประชากรด้วยค่ะ
อันนี้บุกรุกที่สาธารณะเลยนะ
เป็นอีกหนึ่งข้อหาที่เพิ่มมานะคะ
แล้วก็มีการต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยค่ะ
จุดที่บริษัทที่เป็นผู้เช่าที่ราบพัสดุแห่งนี้นะครับ
ที่เช่ารับพัสดุแห่งนี้เนี่ยทั้งหมดมี สิบแปด ไร่
จ่ายค่าเช่าเดือนละประมาณ หกหมื่นสามพัน บาททั้ง สิบแปด ไร่
แต่มีที่บางส่วนที่มีผู้ไปบุกรุกสร้างตึกอาคารพาณิชย์หลายคูหา
ขนาดกว้าง ยี่สิบคูณสี่สิบห้า เมตร ที่ในที่คลองเปรมประชากร
ซึ่งในส่วนนี้ถือว่าเป็นการบุกลุกที่สาธารณะ
อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วได้มีการต่อเติมอาคารพาณิชย์
ในที่เช่าแห่งนี้โดยไม่รับอนุญาต
ซึ่งในส่วนนี้เขตได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว

ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดแล้วเมื่อวานนี้ครับ
พื้นที่อยู่ติดคลองเปรมประชากรนะฮะ
สร้างล้ำสร้างเกินเข้าไปคลองลุกล้ำไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วสิบแปดไร่กว่าในพื้นที่ย่านนี้

เช่าเดือนละหกหมื่นสาม ค่ะ
คือมีหลายที่นะครับที่หน่วยงานราชการของเรา
ให้เอกชนเช่าเนี่ยเช่าทียาวสามสิบปีสี่สิบปี
เดือนไม่กี่หมื่นปีไม่กี่แสนเนี่ยเยอะแยะไปหมด
นะครับวันนี้ตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ออยแปดร้อยห้าสิบกว่านายนะครับ
ร่วมกันตรวจค้นพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
วันนี้วันที่ห้าก็มีหมายค้นไปค้นหกสิบเจ็ดจุด
หลังจากสี่วันแรกก็ค้นไปแล้ว
ทำไปได้ร้อยละเก้าสิบนะวันนี้ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วล่ะนะ
ตั้งใจว่าเหมือนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสรุปจบ
ก็บอกว่าตรวจค้นไปทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า ร้าน
มีความผิด๑๘๖ร้าน

แสนกว่าชิ้นรวมเป็นมูลค่าเป็นร้อยล้านบาท
เลยนะแล้วก็ตอนนี้สำนักงานเขตดอนเมืองเขาก็เอาหมายไปปิดแล้ว
สำหรับพื้นที่ที่ผิดต่อเติมอาคารต่อเติมทางเดิน
โดยไม่ได้รับอนุญาตบุกรุกทางสาธารณะ

แต่ร้านอื่นที่ถูกต้องเขาบอกยังขายต่อได้ปกตินะคะ

ท่านรองพบตรบอกว่าขายต่อไปเลยพรุ่งนี้ก็ขายได้
แต่ไม่ต้องไปจ่ายค่าคุ้มคงคุ้มครองอะไรให้ใครแล้วนะ
เดี๋ยวจะดูแลให้จ่ายแค่ค่าเช่าอย่างเดียว
เพราะมีประเด็นเรื่องของคนไปเก็บค่าคุ้มครองเขาด้วย
อะไรที่มันอยู่ข้าง ล่างเนี่ยอีกเยอะไปหมด อ่า

เอาให้จบเลยฮะจัดการให้หมด